ไปต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองกันบ้างดีกว่านะคะพี่ต้นหอม

ต้นหอมนี่บอกเลยว่าไปทำงานที่ไหนกระเตงลูกไปทุกที่เลย
แล้วหลายคนแบบหลงรักเนาะน้องปกป้องใครเจอใครก็รัก
คุณดูสิน่ารักจ้ำม่ำแล้วคือบอกเลยว่าไปทำงานด้วยไม่มีกวนไม่มีงอแง
เลี้ยงง่ายมากค่ะแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่ต้นหอมเนาะ
รู้ข่าวกันอยู่แล้วเรื่องของธุรกิจก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีพังบ้าง
ข่าวไม่ค่อยดีบ้างนะมีปัญหาบ้างพี่หอมบอกเลยว่าไม่ท้อค่ะแล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วด้วย
เดี๋ยวไปฟังคุณแม่ต้นหอมกับน้องปกป้องหน่อยจ้า
ถ้าเกิดว่ามาอัดรายการที่ใช้เวลาไม่นานก็จะเอามาด้วย
แต่ถ้าเกิดอัดแบบยาวเราก็ไม่เอา

คือเราสอนตั้งแต่เด็กเลยว่าให้ใครเลี้ยงก็ได้
ฉะนั้นเบื้องต้นให้รัศมีแขกเจอก่อนคนแรก
เพราะถ้าผ่านรัศมีแขได้ทุกคนเบาหมด

ยังค่ะยังค่ะ รับไหมคะ
คุณสามารถทำงานได้ไหมคะคุณโอเคไหมคะ?
คุณมี feeling หน้ายังไงดีคะ
แต่ถ้าเกิดพรีเซนเตอร์ติดต่อมาบอกเลยว่าเด็กไม่ร้องค่ะ

ธุรกิจตอนนี้ก็คือทำครีมกับกุ๊บกิ๊บแล้วก็มะตูมนะคะ
ดีมาก เพราะว่าทำน้อย ไม่ไม่ไม่กระโชกโคกฮากแบบแต่ก่อนแล้ว
ตอนนี้เราก็เริ่มทยอยใช้หนี้ของเราไปเรื่อยจากตอนที่ภาวะเศรษฐกิจตอนนั้นที่มันล้ม

ว่ามีพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนอยากสนใจติดต่อนะ
ลูกชายพี่ต้นหอมน้องปกป้องนะเอาไปได้ถ่ายได้ยาวน้องไม่งอแงแน่นอนนะคะ
ตอนนี้เอฟซีทั่วบ้านทั่วเมืองนะเราสองคนก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ